กลับมาในช่วงนี้นะคะดูข่าวกันต่อคุณผู้ชมค่ะ
ต้องถามคุณนัทพงศ์เลยถ้าเกิดว่าเข้าไปในป่า
คือจริงไม่ได้เข้าป่าหรอกเข้าไปในสวน
จะไปกรีดยางแล้วไปเจอเสืออยู่ตรงหน้าเราเนี่ย
ห่างประมาณสักสองเมตรทำไงดีคะเนี่ย
ผมกลับถึงบ้านอย่างเร็วเลยฮะ หันหลังโกยแนบแน่นอน
ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่รอดนะถ้ากรณีอย่างคุณนัทพงศ์เนี่ย
แต่ว่าเรื่องของชาวสวนคนนี้อยู่ที่สุราชธานีค่ะ
เขาเจอเสือนะคะอยู่ห่างจากเขาสองเมตร
เขาเนี่ยสองเมตรก็ไม่ไกลนะเรียกว่าเผชิญหน้าเลย
แล้วรู้ว่าเสือตัวใหญ่ด้วยนะคะเขาทำยังไงเดี๋ยวคุณผู้ชมตามไปดู
แต่ว่าที่แน่เนี่ยเขาถ่ายคลิปเสือตัวนี้มาให้ดูด้วยค่ะ
ใจนะถ้าเห็นอย่างนี้นี่ตกใจนะคะ

กลั้นหายใจเลยล่ะเดี๋ยวเสือรู้ว่าอยู่ตรงนี้
คุณหัตถาวิเชียนค่ะเป็นชาวบ้านที่สุ
ราธานีเธอจะขึ้นไปกรีดยางบนเขาคลองพนม
แล้วไปเจอภาพนี้โดยบังเอิญเป็นภาพที่ไม่มีใครอยากเจอนะคะ
คือเธอได้ยินตอนแรกเนี่ยเธอบอกได้ยินเสียงคล้ายสัตว์เดินอยู่ใต้พุ่มไม้

แต่มันไม่ใช่ตัวอะไรมันคือเสือนะคะ
ก็เลยหยิบมือถือมาถ่ายคาดว่าน้ำหนักเนี่ยไม่น้อยกว่าสามสิบกิโลนะคะแล้วมันก็เดินหายไปนะคะ
ทางหัวหน้าสถานีวิจัยสัตว์ป่าคลองแสงบอกว่าเสือตัวนี้ก็คือเสือลายเมฆนะคะ
เป็นเสือขนาดกลางแล้วในป่าดิบชื้นก็จะพบได้ทั่วไปแหละ
ปกติมันหากินในยอดไม้ค่ะบนยอดไม้นะคะเราเจอในสภาพนี้อาจจะเป็นเพราะว่า
มันกำลังย้ายพื้นที่หากินนะคะแต่ว่าที่สำคัญก็คือว่าเขาเตือนบอกว่า
ถ้าเราเจอเนี่ยเราอย่าไปทำร้ายเพราะว่าเสือลายเมฆเนี่ยเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะคะ
แล้วก็มันเริ่มจะลดลงลดลงเพราะว่าถูกคุกคามจากมนุษย์นี่แหละ
พอเจอข่าวว่ามีการพบเสือลายเมฆในพื้นที่นี้ผู้สื่อข่าวก็ไปเลยค่ะ
ไปพบกับนางหัตถาเพื่อให้พาไปจุดนี้ไปไปดูหน่อยนะคะ
เพราะมันอยู่ในสวนสวนยางพาราเธอบอกว่าวันที่สี่ตุลาคมตอนหกโมงเช้า
จะขึ้นไปกรีดยางนะกรีดเสร็จตอนแปดโมงเห็นเสือตัวนี้ห่างจากเธอประมาณสองเมตร
ก็แอบหลังต้นยางก็คงจะอยู่เงียบหยุดหายใจอะค่ะ
จนกว่ามันจะเดินห่างออกไปแล้วถ่ายคลิปมาเพราะอะไร
คือเธอก็คิดว่าถ้าเกิดว่าเธอโดนเสือทำร้าย
ถ้าโดนทำร้ายจะได้มีคนรู้จะได้มีหลักฐาน
แต่ว่าเธอตั้งสติบอกตัวเองบอกอยู่นิ่งอยู่นิ่งอย่าขยับ
หลังจากนั้นเนี่ยมันก็เดินผ่านไป

มาตัดย่างนะคะประมาณแปดโมงให้เละได้ยินเสียง
เดินเนี่ยเดินเวียนรบ

ยุนไม่อ่านดุกดิกไม่อ่านเดินยื่นเอฟต้นย่างอย่างเดียวค่ะ
แล้วก็นึกได้ว่ามันถือกล้องแล้วก็เอากล้อง

ทำไมตอนนั้นถึงเอาเลือกเอามือถือขึ้นมาถ่าย

นึกว่าถ้าว่ามันเข้ามาคลุกกัน
ก็ได้เห็นเรียกก็ขึ้นมาได้เห็นว่าเออเทือกรูปตาย

เสือตัวนี้สวยจริงนะคะเมื่อกี้สวยนะคะ

ก็อาจจะต้องวิ่งแข่งกับเสือนะคะ โอ้โห

มีคำเตือนมาจากหัวหน้าป้องกันรักษาป่านี่แหละค่ะ
เขาบอกว่าคือถ้าเราเจอเนี่ยอย่าวิ่งหรือทำร้าย
เพราะว่าจริงๆแล้วสัญชาตญาณของสัตว์เนี่ยมันกลัวเราอยู่แล้วถ้าเราอยู่นิ่งๆแบบนี้เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ดิฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันดิฉันจะทำได้หรือเปล่านะคะก็อาจจะนิ่งเพราะว่าเป็นลมโอ้โหจะทำใจได้ไหมครับตอนนั้นฮะ
สวนยางพาราที่อยู่ใกล้ป่าสงวนแห่งชาติป่าเขาพนมป่าพลูเถื่อน
รอยต่อช่วงกระบี่สุราธานีเนี่ยคือมันก็จะอาจเจอได้
เพราะว่าเสือตัวนี้ออกมาหาอาหาร
ก่อนหน้านี้ก็มีคนพบรอยเท้าบ้าง
เพราะฉะนั้นก็ฝากเตือนล่ะค่ะถ้าเจอ
ถ้าเราปฏิบัติตัวได้ถูกก็จะไม่เป็นอันตรายนะคะ